ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้เข้าสู่การเลือกตั้งดีบรรยากาศการเมืองยิ่งร้อนแรง
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะไปให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารไทม์ด้วย
เจาะไมค์สัมภาษณ์ว่าอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับประชาชน

ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งทางด้านของนายทักษิณชินวัตร

พักเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งอีกครั้ง
แม้จะมีอดีตสสตีตัวไปซบพรรคของคสช.ก็ตามค่ะ
หลังงานเลี้ยงวันเกิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษนะคะ
ถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งนายทักษิณตอบว่าขอให้มีเลือกตั้งเกิดขึ้นเถอะเพราะสงสารประชาชน
โดยนายทักษิณยังมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะชนะอย่างแน่นอน
และขออย่าประเมินประชาชนต่ำไป เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยประชาชนเหล่านั้นจะมีพลัง
แสดงอำนาจอย่างสุจริตพร้อมกับเรียกร้องอย่าโกงการเลือกตั้ง
เพราะเป็นสิ่งที่ชายชาติทหารไม่ควรทำกัน
นอกจากนี้มีการวีดีโอคอลพูดคุยกับสมาชิกพรรคนะคะ
ก็ออกมาขอบคุณคนที่ลาออกไปอยู่กับพักอื่น

จะได้ทำให้พรรคเนี่ยได้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นผู้แทนค่ะ
ผมกำลังบอกว่าจะทวิตเตอร์ขอบคุณคนที่ออกจากพรรคไปหน่อย

เป็นคนที่เสียสละอย่างยิ่งที่ได้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มาเป็นผู้แทน
ใช่ใช่ใช่ใช่เสียสละ
เพราะว่าผมเลยบอกว่าใครที่อยากจะออกจากพักไปเนี่ย

ประการที่หนึ่งคือไปเก็บสตังค์แล้วเลิกเล่นการเมือง
เพราะว่าพวกนี้หน้าโง่จ่ายแพง
ก็เก็บตังค์ไปไปเล่นกันไปพักผ่อนซะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือว่า

ว่าขอบคุณสอสอที่ออกจากพักเพื่อไทยไปซบอก พักของคสช.

รวมพลังประชาชาติไทยเอ๊ะไม่ใช่
พลังประชารัฐเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คุณทักษิณบอกว่าต้องขอบคุณคนสามประเภท
ประเภทที่หนึ่งคือกลุ่มสอสอที่ถูกคดี
กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคือลักษณะถูกคมคู่ก็ไปนะคะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มสอสอที่เป็นหนี้
กลุ่มสอสอที่เป็นหนี้เขาเสนอเงินก้อนโตมาให้

กลุ่มที่สามคนที่มั่นใจในตัวเองว่ายังมีฐานเสียง
ยังมีคะแนนนิยมของประชาชนในพื้นที่
รวมกับเขาเสนอเงินก้อนโตให้ก็ไป
คุณทักษิณบอกว่าขอบคุณขอบใจสอสอทั้งสามกลุ่มเหล่านี้
ที่เสียสละออกไปจากพัก
หลังจากนี้ก็ยังคงมั่นใจนะว่าพักเพื่อไทยจะมาเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอน
ตลอดเวลาที่พูดมีเสียงเฮได้ยินเข้ามาเป็นระยะระยะด้วย
นะคะนอกจากนี้นายทักษิณก็ยังให้ความเห็น
ต่อการเยือนอังกฤษและฝรั่งเศส

เป็นการต้อนรับที่หวังผลประโยชน์ทางการค้า
เป็นการต้อนรับในโลกทุนนิยม
แต่ถามว่าเราได้อะไรจากการไปเยือน

ทีนี้มาดูฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ

เอกประยุจันทร์โอชาถึงทิศทางทางการเมืองไทยในอนาคต
โดยพลเอกประยุทธ์เปิดใจถึงเหตุผลเบื้องหลัง
การทำรัฐประหารเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ
ก็บอกว่าเป็นเพราะว่าบ้านเมืองอยู่ในภาวะวิกฤต
และตัวเขาก็ไม่อยากเห็นบ้านเมืองได้รับความเสียหายไปมากกว่านี้
ส่วนทิศทางการเมืองในอนาคตนั้น
พลเอกประยุทธ์สัญญาว่าจะคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชน
และย้ำว่าการทำรัฐประหารยึดอำนาจนั้น
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ
โดยนักข่าวของกองนิตยสารไทม์ก็ถามต่อนะคะว่า
หลังจากวันเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะลงจากตำแหน่งหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ตอบนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์

ซึ่งปัจจัยทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวเขานั้นควบคุมไม่ได้ละค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันนะคะนิตยสารไทม์ฉบับเอเชีย
นายกรัฐมนตรีลุงตู่จะขึ้นปกพร้อมกับมีการตั้งคำถามหน้าปกเลยนะ
ว่าประชาธิปไตยหรือพระเด็จการพลเอกประยุทธ์จะเลือกทางไหน
นายกลุงตู่ขึ้นนิตยสารไทม์เอเชีย
ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นนิตยสารไทม์ฉบับสากลฉบับอินเตอร์
เอาล่ะนายกลุงตู่โกอินเตอร์มาก